เอาเรื่องราวของคนสู้ชีวิตมาบอกต่อให้คุณผู้ชมนะฮะ
ท้อแท้กับชีวิตของท่านมาดูผู้ชายคนนี้
แต่เขาไม่เคยท้อแท้ชีวิตเลยนะ
เขาไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยวิธีการแบบนี้คุณ
นี่ฮะนี่คือคุณแก้วคุณสมชายนินเกษม
อยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ

จากการเกิดอุบัติเหตุเมื่อตอนอายุสิบขวบนะครับ
ทุกวันนี้เดินทางแบบนี้คุณ
ค่ะ เป็นล้อกระดานอะเป็นไม้กระดานแล้วติดล้อ ดูสิ ครับ
แล้วก็เอามือแทนเท้าเอาล้อกระดานแทนขา
ใช่แล้วเนี่ยใส่รองเท้านี่ก็เป็นรองมือแบบ
ใช่ฮะแล้วก็ไปทำมาหากินนะครับไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ต้องเดินทางแบบนี้คุณแต่ละวันแต่ละวัน สิบสอง กิโล
คุณหวัดเสียวเหมือนกันนะบางทีรถใหญ่มาแบบนี้
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราไปเห็นก็ไปคุยกับพี่เขานะฮะ
บอกคุณแก้วนะครับคุณแก้วสู้ชีวิตจริงครอบครัวเป็นยังไง
คุณแก้วก็บอกว่าก็มีภรรยานะ
มีภรรยาให้ภรรยาคอยดูแลงานที่บ้าน

เรื่องของการหาเลี้ยงครอบครัวผมจัดการเอง
ผมเป็นผู้ชาย ผมจัดการเองทั้งหมดนะฮะ ครอบครัว
รายได้ตรงนี้อาจจะไม่มากนักแต่มันเป็นความภูมิใจของผม
ที่สามารถที่จะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไม่เป็นภาระต่อสังคม

ลูกค้าก็จะเป็นกำลังใจที่สำคัญ
พอมาเจอลูกค้าก็มาซื้อสลากแล้วก็มาให้กำลังใจด้วย

ฟังเสียงคุณแก้วเขาหน่อยนะครับ
นี่แหละครับก็คนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะ
คุณแก้วยังให้กำลังใจพวกเรา สู้ด้วย ถูก ยังสู้ๆแบบนี้มาเลยนะคะ